ไปที่จังหวัดนครปฐมครับเกิดเหตุนักโทษคดียาเสพติดเก้าคน
คือพวกเขาอยู่ในช่วงของกักตัวตรวจโควิดไงนะฮะต้องมีมาตรการนี้ก่อน
แล้วปรากฏว่าแหกคุกครับ นี่แหละฮะเรือนนอนคุณผู้ชม อ้าว
คือมีหัวโจกหัวโจกวางแผนตะไบเหล็ก ตะไบเหล็กลูกกงตะไบตะไบตะไบจนกระทั่ง
มีช่องทางที่ออกไปได้หนีไปเก้าตอนนี้จับได้แล้วสี่ที่เหลือกำลังเร่งล่าตัวอยู่
นี่ฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับจะมุดออกมานะฮะจากเรือนนอน
เขาเนี่ยตะใบลูกโกงเอาไว้นะครับ อ๋อนี่นี่ออกมาแล้วออกมาครึ่งตัวแล้ว
มาแล้ว อ่า เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คือตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะหนีกันช่วงนี้แหละ
ช่วงกักตัวเข้าจะจะเข้าเรือนจำเนี่ยนะครับนี่ครับออกไปแล้วฮะหนึ่งคนไปแล้ว
วิ่งเลย ไปละเนี่ยครับคือรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดก็พยายามจะก้มต่ำ
แล้วหนีหลบมุมตึกไป นะฮะคือตอนนี้เนี่ยเขาจับได้แล้วสี่
แต่ว่ายังตามกันอยู่คือตอนนั้นน่ะที่พวกนี้หนีออกมาเนี่ยนะ
นักโทษคนอื่นเขาคลุมโปรงนอนอยู่ในเรือนนอนคือเห็นไหม
ชุดกางเกงขาสามส่วนไม่สวมเสื้อเดินไปตามถนน
แล้วก็ใช้เสื้อเนี่ยไปพันกับรวดหนามนะฮะแล้วก็ปีนข้ามกำแพงออกมา
ให้รวดหนามบาดเนี่ยนะครับจากนั้นก็เดินไปขโมยเสื้อผ้าคนงานในแคมป์
สวมใส่แล้วกระจายกันหนีแล้วก็ตอนนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อยซึ่งอยู่ในพื้นที่มณฑนทหารบกที่สิบเอ็ด
ตะบนทุ่งน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
หลังจากตำรวจสพสามควายเผือกรับแจ้งว่ามีผู้ต้องขังหลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อยเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบจนทราบว่ากลุ่มนี้นะฮะเป็นผู้ต้องขังเข้าใหม่คุณผู้ชม
ฐานทำร้ายร่างกายบ้างยาเสพติดบ้างลักทรัพย์บ้าง
ที่อยู่ระหว่างถูกกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สิบสี่ วันก่อนไง
และจะถูกส่งเข้าแดนขังในเรือนจำในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้
จากการตรวจสอบทราบว่าผู้ต้องขังทั้งเก้าคน
ใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กตัดลูกกรงห้องขังเรือนนอน
ผู้ต้องขังชายเนี่ยนะฮะ คือมีตัดไปเนี่ยนะครับตรงช่องนี้มันมีความสูงประมาณสักสามสิบเซนติเมตร
นะครับกว้างสิบเก้าเซนติเมตรพบใบเลื่อยตัดเหล็กถูกวางทิ้งไว้ใกล้กับห้องน้ำ
จากนั้นไปพบเสื้อผ้าของผู้ต้องขังวางพาดอยู่กับลวดหนามบนกำแพงรั้วของเรือนจำ
เชื่อว่ากันบาดเพื่อจะหลบหนีได้
ต่อมานายเอกราชแป้งกลั่นอายุสิบแปดปีครับผู้ต้องขังในคดียาเสพติด
แล้วก็นายนัฐกรมาสวังแสงอายุยี่สิบสี่คนนี้เป็นคดีรักทรัพย์
หนีแต่เขาเนี่ยประสานญาติขอเข้ามอบตัวดีกว่านะครับตำรวจไปสอบปากคำ
เอกราชกับนายนัฐกรเนี่ยยอมรับบอกว่าสาเหตุที่หนีเพราะรุ่นพี่บังคับ
บังคับกันได้ด้วยเหรอคือรุ่นพี่บอกแบบนี้
เฮ้ยบอกเองเนี่ยนะเองมีคดีเก่าด้วยนะข้ารู้
ถ้าเองติดคุกหัวโตแน่นอน ห้าหก ปีอย่างต่ำ
รุ่นพี่ก็บอกเอ้ยหนีไปด้วยกัน
วางแผนอยู่สองสัปดาห์ก่อนลงมือ
และไอ้คนชื่อแจ็คที่เป็นหัวโจกที่ขู่เขาเนี่ยนะ
แล้วเป็นคนเอาใบเลื่อยไปตัดเนี่ยนะนะครับ
คือช่วงเย็นตอนพักกินข้าวเนี่ยนะครับก็เริ่มทำแล้ว
กระทั่งไปตัดเสร็จตอนตีหนึ่งลองคิดดูค่อยทำค่อยทำ
จึงพากันหนี ที่บอกว่าแสบก็คือขู่ไง
เฮ้ยถ้าเองไม่หนีเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนี่นะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าก็ต้องไปด้วยแหละ
แล้วก็แยกย้ายกันหนีหลังจากนั้นหนีไปได้สักสิบกิโลเมตร
เขามาคิดดูอีกทีเฮ้ยโทษของตัวเองเนี่ยมันมันไม่เท่าไหร่นี่นะ
ก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ให้ญาติมารับ
ที่โรงเรียนธวาราวดีในเขตเทศบาลนครปฐม

ส่วนนักโทษที่เหลือที่กระจายกันหนีตอนนี้ไปไปไหนบ้าง

ไปดอนตูมไปบางเลนนครปฐมกัน
ตำรวจเขารู้ไปสุพรรณบุรีเขารู้
สุรินทร์เขารู้ไปพิจิตรไปกรุงเทพมหานครเขาก็รู้นะ
พี่ข้างในเขาบอกว่าผมมีคดีเก่าอยู่แล้ว
โดนพวกลงอาญายังต่ำห้าหกปี ใครพาหนีลูก

ไป ใช่ครับ แจ็คใช่ไหม ไม่เดี๋ยว โดดไปบ้าง แล้วก็วัน
เจอตรงตึกล้าง เขาจะให้ผมไปหารถเพราะผมคนพื้นที่อะ

ลูกพี่เขาที่ว่าคุยกันว่าจะแหกคุก
ต่อมากำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บ่อพลับตะบนบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐม
ควบคุมตัวนายภัยทูลมีคลองแบ่งเขาอายุสามสิบหกปี
เป็นผู้ต้องขังคดียาเสพติดครับคุณผู้ชมส่งตำรวจ
แล้วตำรวจสพนครชัยศรีก็จับกลุ่มนายวีรเชษเทพชูอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นผู้ต้องขังคดีรักทรัพย์จับได้ในเขตพื้นที่ตะบนงิ้วราย
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมที่เหลืออีกห้าคนหนีอยู่
พลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
สั่งการให้ตำรวจในท้องที่ลงพื้นที่ไปเลย
กดดันผู้ต้องขังอีกห้าคนตามบ้านญาติเนี่ยนะครับ
ก็เชื่อว่าไม่ไปไหนหรอกไปบ้านญาตินี่แหละเพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดี
ขณะที่เรือนจำก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้ดูแลของราชธรรม
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย